มาดูเรื่องของสิ่งที่แชร์ในสังคมออนไลน์

รับน้องพิษดารมาอีกแล้ว รับน้องไม่ได้ยินนานแล้วนะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ
เป็นการรับน้องก็คือให้น้องผู้ชายเนี่ยถอดเสื้อผ้าหมดเลย
แล้วก็โก้งโค้งลงไป

แล้วหลังจากนั้นรุ่นพี่เอาสีสเปรย์มาฉีดที่

เขาบอกว่าฉีดที่แผ่นหลังไปถึงร่องก้น

คือเนี่ยค่ะภาพก็คือก้มโค้งแบบนี้
แล้วก็ฉีดลามตั้งแต่หลังจนถึงช่วงขาแบบนี้

ผู้อำนวยการวิทยาลัยสถาบันศึกษาแห่งนี้

แต่ว่าภาพนี้ถูกกลับมาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
และพอคนเข้าไปดูก็มีการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์
ถึงความไม่เหมาะสมของกิจกรรมนี้

เพราะว่าในนี้เขาระบุว่าเป็นพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ

สถาบันนะเพราะว่าทางด้านของผู้มนวยการสถาบันก็ออกมาชี้แจงนะ
สถาบันนี้คือวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ
เราก็เลยไปสอบถามข้อเท็จจริงจากนายพิเชษสุคนผู้อำนวยการนะคะ
ได้รับการชี้แจงบอกว่าภาพนี้เป็นภาพนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรประการจริงๆ
แต่จากการไปสอบถามอาจารย์แผนกช่างยนต์และสิทธิ์เก่าพบว่า
ภาพนี้เป็นเหตุการณ์เก่าค่ะสิบปีที่แล้วเนี่ย
ปีห้าสองเขาบอก สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ซึ่งเป็นกิจกรรมของนักศึกษารุ่นพี่กับรุ่นน้องทั้งหมด
การศึกษาไปหมดแล้วทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้อง

แต่ถ้าเป็นนักศึกษาปัจจุบัน

ถ้าภาพนี้เป็นนักศึกษาปัจจุบัน
ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาโทษตามระเบียบ

ที่การคณะกรรมการอาชีวศึกษาให้นโยบาย

เมื่อวานก็ได้ตรวจสอบนะครับก็
ได้ดูทั้งเรื่องของการแต่งกาย

ก็ยืนยันครับว่าเป็นภาพเก่านะครับเมื่อประมาณสิบปี ที่แล้วนะครับเป็นภาพ
ภาพนั้นคือเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออดีตประมาณสิบปีที่แล้วครับ
ผมก็ไม่อยากจะไปพูดถึงความคิดของคนที่มาลงนะครับ
แต่ว่า ผมก็จะมามองว่าเราก็มีหน้าที่สร้างความเข้าใจว่า
แล้วก็ค้นหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ถ้าเป็นเด็กของเราเนี่ยถ้าถ้าเป็นเด็กของเราถ้าเป็นเด็กปัจจุบันเนี่ย
นอกจากนี้พอยังบอกจุดสังเกตด้วย
บอกว่าตอนนี้ปิดเทอมเทอมสองไปแล้วสองสัปดาห์
จะมีการรับน้องได้อย่างไร
เพราะว่ารับน้องจะต้องเป็นการเปิดเทอม
เทอมหนึ่งแล้วก็น่าจะผ่านไปไม่ได้ก็น่าจะเกินหนึ่งเดือนเนี่ย

พอบอกไม่น่าจะใช่ช่วงเวลานี้มันผ่านไปแล้ว
และก็ฝากถึงคนในโลกโซเชียลมีเดียบอกว่า
ให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะแชร์ด้วยนะคะ